ก็วันนี้ก็ถือโอกาสชี้แจงนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการประกาศใช้พรกฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงนะ
เนื่องจากสถานการณ์มันมีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ
สิบห้า เวลาสี่นาฬิกานะครับ แต่นั้นก็ จะต้องนำเข้าครม.
เพื่อพิจารณาภายในสามวันนะครับวันนี้ก็ทำให้ครบถ้วนสมบูรณ์
ตามกระบวนการทางกฎหมายนะครับ สาระสำคัญในนั้นมันมีหลายประการด้วยกันนะครับ
มีทั้งในเรื่องของการห้ามนะครับในเรื่องของการมีอำนาจเจ้าหน้าที่ในการเข้าตรวจค้น
นะครับ จับกลุ่มผู้ต้องสงสัย เพราะฉะนั้นอันนี้กราบเรียนว่าที่ผ่านมาเราใช้กฎหมายปกติ
นะครับใช้กฎหมายพรบชุมนุมซึ่งวันนี้ใช้กฎหมายนี้แล้วเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนทุกท่านให้เข้าใจว่าสาระสำคัญในใน
ตรงนี้มีอะไรบ้างตั้งแต่การเริ่มการชุมนุมนะครับ การห้ามไม่ให้มีการชุมนุม
การเข้าตรวจค้นผู้ต้องสงสัยจับกลุ่มอะไรต่างเหล่านี้เป็นกฎหมายพรบฉุกเฉินทั้งสิ้น
มีอำนาจในการดำเนินการ รัฐบาลมุ่งหวังเพื่อให้ บ้านเมืองเรามีเสถียรภาพนะครับ
ให้สอดคล้องสถานการณ์ที่เรามีผลกระทบจากโควิด ทางด้านเศรษฐกิจด้านการแพร่ระบาดต่างๆของ
ฟื้นฟูงบปกติงบหกสามงบหกสี่ ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิดจากแนวชายแดนเราก็ทำทั้งหมด
ทุกอย่างที่ผ่านมาก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย แต่เมื่อมีสถานการณ์ที่มันไม่ปกติเกิดขึ้น
จำเป็นต้องต้องประกาศใช้นะครับ แล้วผมก็มุ่งหวังว่าจะใช้ให้ให้สั้นที่สุด
นะครับวันนี้ก็ประกาศใช้เพียงแค่หนึ่งเดือนสามสิบวันนะหรือน้อยกว่านั้น
ไม่ได้มุ่งหวังเพื่อจะไปทำร้ายใคร แต่ท่านต้องดูทุกวันที่เกิดขึ้นมา
มีใครถูกทำร้ายบ้างก็คือเจ้าหน้าที่เป็นผู้ถูกกระทำเกือบทั้งสิ้น
ทุกอย่างแสดงให้เห็นถึงว่าสถานการณ์มันไม่ใช่ปกติแล้ว
นะครับ แล้วก็เหตุการณ์สำคัญก็เกิดขึ้นซึ่งผมคงไม่ได้กล่าวตรง
นะที่ดีทุกคนทราบดีอยู่ในหน้าตาสื่อทุกคน
เพราะฉะนั้น ผมได้ให้แนวทางในการปฏิบัติไปแล้ว
หัวหน้าส่วนปฏิบัติก็คือในส่วนของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนระมัดระวัง ในการบังคับใช้กฎหมายนี้ด้วย กฎหมายในเรื่องพรบชุมนุมเดิมไม่ได้ใช้แล้ว นะอันนั้นห้าสิบเมตรต้องขออนุญาตก่อนเลยก่อนวันนี้
ปกติจะไม่ได้ใช้กฎหมายนี้มีอำนาจทุกอย่างห้ามเข้าห้ามออกตรวจค้นหรือค้น มีหมดทุกอย่าง
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอเตือนไว้ด้วยอย่าทำผิดกฎหมายเท่านั้นเอง
ถ้าทำผิดมีกฎหมายอะไรก็ตามก็ตามมาแล้วทำผิด
มันก็ต้องใช้กฎหมายกฎหมายเขาอยู่กันประเทศทุกประเทศเขาอยู่กันด้วยกฎหมาย
ถ้าท่านบอกว่าเราใช้ไปละเมิดสิทธิชน แล้วใครละเมิดสิทธิชนคนอื่นเขาบ้างหรือไม่
มันก็จำเป็นต้องรักษาคนส่วนใหญ่ไว้ให้ได้นะครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของการเศรษฐกิจในเวลานี้ซึ่งนักธุรกิจก็ร้องเรียนมาที่ผมจำนวนมาก
นึกถึงคนส่วนใหญ่ของประเทศเขาบ้าง
เวลาที่เราควรจะต้องไปทำอย่างอื่นดูแลช่วยเหลือประชาชน
ดูแลความสงบเรียบร้อย รักษา ชีวิตทรัพย์สินประชาชน
ต้องเอา กำลังทั้งหมดมาดูแลเรื่องที่ที่กระทำผิดกฎหมายเนี่ย
มันทำให้ทุกอย่างมันมันเสียไปทั้งหมดนั่นแหละ
การทำงานก็ทำด้วยความยากลำบากนะครับ
ขอฝากพวกเราไว้ด้วยแล้วกันฝากสื่อทุกคน
วันหน้าใครที่จะไปหาข่าวในพื้นที่ชุมนุมกรุณาติดปลอกแขนด้วยนะครับ
ว่ามาจากสถาน อะไรล่ะ สื่อมาจากสื่อใด ติดปลอกแขน
ถ้าไม่ติดปลอกแขนห้ามเข้าพื้นที่ เพื่อให้ทุกคนได้ช่วยกัน
ช่วยกันให้เกิดความสงบเรียบร้อย
อย่าให้คนแสวงเอารูปต่างๆที่มัน ที่มันถ่ายกันหลายมุมบางที

จะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยทำอย่างเต็มที่
ไม่มีการใช้กำลังมีแต่ถูกถูกใช้ กำลังทั้งสิ้น

ผมถามนี่ว่าจะอยู่กันแบบนี้หรือ

ให้รัฐบาลทำอย่างเดียว ผมว่ามันแก้ปัญหาอะไรก็ไม่ได้ทั้งสิ้นนะ
ไม่ว่าจะเรื่องความมั่นคงเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไร
มันไม่ได้ทั้งหมดตราบใดที่คนไทยยังไม่มีน้ำใจเป็นหนึ่งเดียว
ที่จะทำให้ทุกอย่างเดินหน้าไป ในเรื่องทางการเมือง
เรื่องสภาเรื่องต่างมันก็เดินตามขั้นตอนตาม
ตามระเบียบกฎระเบียบอยู่แล้วจะเปิดสภาไม่เปิดสภา
อีกไม่กี่วันก็เปิดอยู่แล้วสภา ก็ไปว่ากันตรงโน้น
เรื่องรัฐธรรมนูญก็มีการรัฐบาลก็มีแนวทางในการ
ตำรวจให้มีการดำเนินการอยู่แล้วก็ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมาย
กระทำผิดกฎหมายวันนี้แม้กระทั่งกฎหมายในเรื่องของการใช้สื่อโซเชียล
นะโฆษณาอะไรต่างหรือบิดเบือนต่างๆนะ
เหมือนกันระมัดระวังด้วยนะครับ โอเค มีอะไรไหม
วันนี้พรรคร่วมต่างๆรัฐบาลรัฐมนตรีรองรัฐมนตรีมาเกือบครบทุกท่าน
เว้นติดราชการสำคัญเท่านั้นเอง
ก็มีมติเห็นชอบในการให้บังคับใช้กฎหมายนี้
ก็ฝากให้คนไทยทุกคนทั้งในประเทศเนี่ย
ช่วยให้การสนุนรัฐบาลในการแก้ปัญหานี้ด้วย
นะครับ ในส่วนของนิสิตนิสิตนักศึกษาก็ขอฝากผู้ปกครองให้เวลาช่วยดูแลให้ดีที่สุดนะครับ
ผมไม่อยากให้มีผลกระทบใดทั้งสิ้นนะ

เพราะเราก็ไม่รู้ว่าวัตถุประสงค์ของผู้ที่อยู่เบื้องหลังอะไรต่างนี้
เขาต้องการอะไรบ้าง ก็พอจะทราบกันอยู่ละ